รูปที่เขาแชร์คือคุณลุงขับรถแท็กซี่คำว่าเป็นคุณลุงก็แก่แล้วนะผมขาวแล้วนะคะ
คุณลุงขับรถแท็กซี่ถูกคนขี่รถจักรยานยนต์ใช้หมวกกันน็อกฟาด
จนคุณลุงเนี่ยหน้าตาปูดบวมไปหมดเลยหลายคนเอ๊ะเนี่ยเป็นคลิปคลิปนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็ดู
ทำไมทำคนแก่มีเรื่องอะไรกันแล้วคนแก่ไม่มีทางสู้ทำไมถึงทำแบบนี้
นอกจากคลิปแบบนี้แล้วมันมีภาพนิ่งภาพนิ่งที่เห็นเห็นคุณลุงเนี่ยหน้าตาอาบเลยนะ
ใช่หน้าตาปูดบวมชัดมากเนี่ยนะคะเอามาเล่าให้ให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะแต่คุณผู้ชมดูคลิปไปด้วยนะคะ
แล้วเราก็จะมีภาพอื่นอื่นให้คุณผู้ชมดูด้วยเหตุการณ์ถ้าดูตามคลิป
มันจะเป็นประมาณว่าผู้ชายนะหนุ่มด้วยนะใช้หมวกกันน็อกฟาด
ใส่คุณลุงขับรถแท็กซี่เอาแบบไม่ยั้งมือเลย
ขณะที่คุณลุงก็ล้มลงกับพื้นถนนลักษณะไม่มีทางสู้
แล้วก็มีพลเมืองดีอยู่บนถนนนี่แหละเดินเข้ามาห้าม
แต่คนขี่รถจักรยานยนต์ยังคงโมโหจัดชี้หน้าด่าลุงต่อแบบไม่หยุดเลย
เหตุการณ์ที่ถูกระบุขึ้นบ่ายโมงห้าสิบค่ะ
เป็นอุบัติเหตุบนถนนราชพฤกษ์สี่
แยกไฟแดงขาเข้าถนนบางแคบางบอน
สอบถามเบื้องต้นนะคะในเม้งคนขับรถแท็กซี่
ถามคุณลุงคนขับรถแท็กซี่ก่อนนะได้ข้อมูลแบบนี้นะ
ได้ข้อมูลว่าก่อนเกิดอุบัติเหตุตัวเองก็ขับรถมาปกติ
แต่จู่คู่กรณีขี่รถจักรยานยนต์มาปาดหน้าแล้วก็เกิดการเฉียวชนกันขึ้น
คุณลุงพยายามจะไปพูดคุยแต่ท่าทางของฝั่งคู่กรณีก็คือ
คนขี่รถจักรยานยนต์ดูจะไม่ฟังอะไรเอาซะเลย
แล้วก็ลงมือทำร้ายร่างกายคุณลุงทันทีภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เป็นภาพที่หน้าผากแตกเลือดผ่ากลางหน้าแบบนี้เลยนะคะ
ส่วนไขควงคือภาพช่วงหนึ่งนะจะเห็นว่าคุณลุงหยิบไขควงขึ้นมาเหมือนกัน
คุณลุงบอกว่าหยิบไขควงเพื่อป้องกันตัวแต่ก็ถูกทำร้ายก่อนนี่
แล้วก็ถูกตีด้วยหมวกกระน็อกด้วยศีรษะแตกเห็นไหม
เป็นภาพแบบนี้เลยคุณลุงบอกนะคะเอาฟังเสียงหน่อยค่ะ
ไหมอะ ผมหยิบขึ้นมาจะป้องกันตัวยังไม่ได้ทำอะไรเลยโดนยำเลยเละหมดแล้ว มีคุณผู้ชมถามมานะคะใน Facebook Live นะคะก่อนอื่นสวัสดีด้วย
แล้วก็ชี้แจงแบบนี้คุณผู้ชมบอกว่าหน้าคุณลุงขาวเชียวนะคะ
เป็นเป็นเทคนิคการย้อมสีของเรานะคะไม่เช่นนั้นนะคุณผู้ชมจะเห็นเลือด
เห็นเลือดตั้งแต่เช้าเลยเราไม่อยากให้คุณผู้ชมติดตาภาพไปแบบนั้น
ตั้งแต่เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยนะคะอะไปถามพยานหน่อยค่ะ
พยานที่เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าเล่าให้ฟังแบบนี้นะ
แท็กซี่เนี่ยไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์หลังจากนั้นแท็กซี่ก็เหมือนจะขับหนี
ขับไปหนีไปส่วนรถจักรยานยนต์ก็ขี่ตามรถแท็กซี่มา
มาจนถึงจุดที่เป็นแยกบางพฤกษ์แล้วคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ลงจากรถเลย
เพราะว่าจะไปเคลียร์ว่าทำไมถึงชนแล้วหนี
แต่เหมือนทั้งคู่จะเคลียร์กันไม่ลงตัวนี่พยานบอกนะ
ลุงเห็นลุงแท็กซี่คว้าไขควงออกมาคนขี่รถจักรยานยนต์ก็ท่าทีคือเข้าไปแย่ง
แย่งไขควงจากมือของคุณลุงเนี่ยนะคะก่อนที่จะใช้หมวกกันน็อกฟาดฟาดฟาดฟาดไปที่คุณลุง
จนคุณลุงได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีพลเมืองดีที่ขับรถมาติดไฟแดง
เขาลงมาจากรถมาช่วยห้ามไว้ฟังเสียงพยานค่ะ ที่เขาไอ้คนเขาแย่งกันมาแค่นั้น ไม่ครับเขาไม่แทงเลย แค่ต่อยเฉย ไม่ได้กะมาหาเรื่องแต่จะมาถามว่าทำไมไม่เคลียร์จอบเนี่ย เพราะว่าเขาเฉียวกันตรงนู้นมาเรื่องนั้นแค่นั้นเอง
ตำรวจรับเป็นคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกสุภวัฒน์ปานเจริญ
ขออภัยนะคะปานแดงผู้กำกับการสนเพชรเกษมเปิดเผยว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เพราะว่าทั้งสองฝ่ายยังคงให้การไม่ตรงกันข้อมูลมันเป็นเหมือนหนังคนละม้วนเลยนะ
เดี๋ยวเตรียมเรียกสอบปากคำอีกครั้งล่าสุด คุณลุงที่ขับรถแท็กซี่อาการปลอดภัยนะคะ
แล้วก็ต้องไปเอ็กซาเรย์สมองด้วยเพราะว่าถูกตีด้วยของแข็งก็คือหมวกกันน็อกสมองไม่บวมค่ะ
ตอนนี้รอดูอาการที่โรงพยาบาลตากศิลป์คดีนี้เดี๋ยวเราติดตามให้นะคะ
เพราะว่าพยานก็พูดอีกแบบนึงคุณลุงก็พูดอีกแบบหนึ่ง